จากหนังสือสุดฮิตมาสู่ภาพยนตร์ ตอนนี้กลายมาเป็นละครเวทีนะครับ
ทำให้หาตัวเข้าชมได้ยากนะครับ
ประกาศนะครับว่าผู้ที่ซื้อตัวผีชมละครเวที
ซึ่งถูกเอามาขายต่อทางเว็บไซต์ อาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมการแสดง
หลังจากพบนะครับว่ามีการขายตัวผีผ่านโลกออนไลน์ในราคากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ
โดยการประกาศของผู้จัดละครเวทีมีขึ้นนะครับ
หลังจากพบว่ามีผู้นำตัวเข้าชมละครเวทีดังกล่าวที่ซื้อมาในราคาจริงประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
ไปขายต่อในเว็บไซต์ในราคากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ทำให้ผู้จัดละครเวทีต้องออกแถลงการระบุนะครับว่า
จำเป็นจะต้องมีมาตรการปราบปรามตัวผีเพื่อปกป้องลูกค้า
ซึ่งตอนนี้มีผู้ถือตัวผีประมาณ หกสิบ คนแล้ว ที่ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าชมการแสดง
หลังเจ้าหน้าที่ประจำโรงละครได้รับคำสั่งไม่ให้ผู้ที่ซื้อตัวที่ถูกนำมาขายต่อเข้าชมการแสดง
หลังจากเปิดจำหน่ายตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ตัวเข้าชมจนถึงรอบเดือนพฤษภาคมปีหน้าตอนนี้ถูกขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ
ที่จะเปิดขายสัปดาห์ละ สี่สิบ ใบในทุกๆวันศุกร์ครับ